แต่เจ้าของสุนัขเธอบอกว่า

นางสาวปริศนาเที่ยงธรรมอายุสามสิบเอ็ดปี
ชาวตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำนะครับ

โอ้โหดูรอยรอยคมเขี้ยวและรอยช้ำ

หลังจากถูกสุนัขพิษบูสามตัวของเพื่อนบ้าน

สะโพกที่แขนนั่นคือรอยเขี้ยวครับ
แล้วก็มีเลือดซึมออกมาแล้วก็รอยเขียวช้ำ
โอ้โห เธอเล่าบอกว่าช่วงเจ็ดโมงครึ่งของสองกันยายนที่ผ่านมาครับ
เธอกำลังเดินเอาข้าวไปส่งให้พ่อกับแม่

จังหวะเดินผ่านบ้านหลังหนึ่งจู่สุนัขพิษบูตัวใหญ่สามตัว
มันวิ่งออกมากัดแบบไม่ทันตั้งตัวเลย
เธอพยายามเอาถังพลาสติกเวียงไล่แล้วนะนะครับ
จนมันเนี่ยยอมปล่อยแล้วก็สุนัขมันก็วิ่งเข้าบ้าน
นี่ครับตัวตัวมันตัวที่มากัดพี่เขา
จากนั้นเธอพยายามประคองตัวเองไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านใกล้เคียงนะครับ
แล้วก็รีบไปล้างแผลแล้วก็ไป ฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลฮะ
หลังเกิดเหตุนะครับแจ้งตำรวจให้ไปช่วยติดต่อนะครับ
เจ้าของสุนัขจะคุยจะไก่เกลี่ยกันไง
ตำรวจก็ประสานกับเจ้าของสุนัขนะฮะให้
คือเจ้าของสุนัขมาคุยกันหน่อยไหม
แต่เจ้าของสุนัขบอกผ่านตำรวจบอกว่าวันเกิดเหตุฉันไม่ได้อยู่บ้าน
แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าจะรับผิดชอบนั่น นะฮะ
สิ่งที่กลัวคือตอนนี้เนี่ยเธอตั้งคันสี่เดือนเธอกลัวว่าไอ้ยา ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าที่ฉีดเข้าไปเนี่ย

นั่นน่ะสิเนี่ยเธอกังวลตรงนี้ก็เรียกร้องให้ เจ้าของบ้านมาคุยกันเถอะเจ้าของสุนัขมาคุยกันเถอะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้เธอเล่านะเธอเล่าเธอบอกว่ามีคนถูกสุนัขบ้านหลังนี้กัดนะฮะ
แล้วก็ยังมีสุนัขของบ้านหลังอื่นถูกกลุ่มนี้ฝูงนี้กัดจนหมาบ้านคนอื่นเขาตายมาแล้วอะ

เนี่ยครับก็ตำรวจก็ไปเรียกมาไก่เกลี่ยแล้วนะแต่ก็ไม่ยอมมานะ
ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านที่เลี้ยงสุนัขจะไปขอสัมภาษณ์หน่อยชี้แจงหน่อยอยากให้ท่านได้ชี้แจงในมุมของท่านบ้าง
ไม่มีใครอยู่บ้านฮะไม่มีใครอยู่บ้านครับมีแต่คนที่ไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลฮะ